คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบซ้ำๆซากและแบบเดิม
แล้วก็เรื่องของภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวที่เมืองพัทยาสำคัญ
ที่พูดอยู่ก็คือเรื่องของวินจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วก็วินจักรยานยนต์เหมือนกันแต่เป็นเอกชนผ่านแอปพลิเคชัน
คือวินรับจ้างในพื้นที่กับวินกับมอเตอร์ไซค์ที่เรียกผ่านแอป
ใช่ ตีอีกแล้วจะเหลืออะไรคะ ตีกันอีกแล้วเหรอ
คราวนี้คนเจ็บเพียบเลยมีเรื่องปืนมีมีดมีไม้เบสบอลด้วย

ทั้งเครื่องทั้งปลาทั้งฟันเลยเหรอ คุณนี่โหดนะรอบเนี้ยคือแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่เคยสนับสนุนอยู่แล้วแหละที่จะใช้ความรุน
แรงกันแบบนี้แต่ใดคือนี่คือ

ไปหมด แล้วอยู่ใกล้คุณรู้ไหมคะห่างจากโรงพักโอ้พูดแล้วเดี๋ยวคุณจะตกใจกัน สองร้อยถึงสามร้อยเมตรค่ะ ก็เดินถึงใช่คะคุณเดินแล้วไม่เมื่อยเลยค่ะคุณน้ำแข็ง โอ้ เท่าไหร่คะโอ้ยสองร้อยสามร้อยนี่คือเดินถึงนะ
แล้วทำไมถึงปล่อยให้แบบวินในพื้นที่กับอะไรเรียกผ่านแอปโบ๊ใช่ไหม

นี่แหละแล้วดูสิคะเนี่ยตีกันยับเยินแบบนี้
ตำรวจเนี่ยพอรู้เสร็จปุ๊บก็ไปดูตรงจุดเกิดเหตุแหละ
ตรงนี้มันคืออยู่ตรงบริเวณปากซอยเก้า

ห่างจากโรงพักสภเมืองพัทยาไม่ถึงสามร้อยเมตรจ้ะ
นี่แหละตำรวจไปถึงก็กลายเป็นว่าเห็นคราบเลือดเต็มไปหมดแล้ว
ของกลุ่มคนเจ็บล้มคว่ำอยู่สภาพเป็นแบบนี้
เอาถามว่าเอาตำรวจมาหายแล้วเหรอไปไหนกันแล้ว
มีกลุ่มคนเจ็บไงเพื่อนเขาพาตัวไปส่งโรงพยาบาลก่อนหน้า
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจสอบสวนมีคนเจ็บถึงสี่คนค่ะ
โดยนายขจรศักดิ์เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเขานี่แหละ
เป็นคนที่ขับวินโบ๊ะนะคะก็คือขับจากแอปพลิเคชัน
ส่วนเพื่อนเนี่ยนะทำไมถึงมาเจ็บด้วยกันแบบนี้
เพื่อนมีใครบ้างนอกจากขจรศักดิ์มีกฤษดา
โดนฟันแขนซ้ายกิติศักดิ์นะคะถูกฟันหลังแล้วก็ศีรษะแตก
อิทธิพันธ์อายุยี่สิบสี่ถูกมีดฟันนิ้วชี้ข้างซ้ายหวิดขาด

ผมได้รับลูกค้ามีลูกค้าเรียกผมมา

แล้วด้านมันเป็นจุดที่มีวินจักรยานยนต์เจ้าถิ่นอยู่ตรงนั้น

ผมคิดแล้วเฮ้ยเห็นปุ๊บ
เห็นวินรับจ้างอยู่ตรงนั้นรู้แล้วว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะเห็นข่าวมาเยอะ
โทรตามเพื่อนมาก่อนเฮ้ยให้มาช่วยกันก่อน
แหมพอเพื่อนมาปุ๊บก็โดนปรีเข้ามาทำร้ายทันที
หลังจากนั้นเขาเลยตัดสินใจคือทั้งตัวเขาทั้งตัวเพื่อนวิ่งหนีกันจ้าละวันนะคะ

ตำรวจบอกให้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แต่ตัวเองทิ้งรถเอาไว้ไงตอนหนี

ตัวไปก่อนแต่ว่ารถทิ้งไว้ตรงนี้

ตัวเองก็เลยหนีออกมากับกลุ่มเพื่อน
แล้วก็เลยไปแจ้งความ

เดี๋ยวจะกลับไปเอามอเตอร์ไซค์แล้วจะไปโรงพยาบาลตรวจร่างกาย
ปรากฏรอบที่สองที่กลับมาคุณเชื่อไหมคะ
คราวนี้ค่ะบอกอีกฝั่งนึงมาพร้อมอาวุธครบมือ
ไม้เบสบอลมีดดาบปืน
แล้วกรูกันเข้ามาทำร้ายตัวเขากับเพื่อนเนี่ย

พยายามจะวิ่งหนีเข้าไปตรงบาเบียตรงนั้นเนี่ย
แล้วก็มีคนออกมาช่วยห้ามค่ะ
รงแรมนะพี่รับไม่ได้เหรอครับ ผมพูดจบเสร็จเขาพูดไม่รู้เรื่องเขาให้มาก่อนเลยพี่แล้วเขาก็ใส่ผมเลย กี่คน
ที่เรา เขาเขาคนที่ว่าเดินมาด่าผมว่าเขาต่อยผมก่อนครับแล้วทีเนี้ยผมว่าจะขับจะขับรถออกจะขับรถหนีอะพี่คือเราไม่อยากมีเรื่องอะ
คือวินทั้งสองฝั่งฝั่งหน้าเซ็นทรัล
แต่ฝั่งหน้าโรงแรมซัมเมอร์ก็คือมาล้อมเราเลยพี่

ผมก็ทิ้งรถคือผมจะวิ่ง
แล้วผมก็โดนกระทืบตรงหน้าร้านนวด เหมือนรู้แล้วครับว่าเขาดักอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเขาก็ลงมาใส่เลย เขาเขามีอาวุธอะไรมา
แล้วก็มีดครับ เราเห็นปืนเลยเหรอ ก็จ่อหัวผม ฮะปืน

มันจะจบลงตรงที่ไปตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีถูกไหม
แต่หลายคนก็ต้องตั้งคำถามว่าแล้วเราจะต้องมาดูข่าวแบบนี้กี่ครั้ง
แล้วเราเหมือนกันจะต้องมาอ่านข่าวแบบนี้กี่ครั้ง
เพราะคนในพื้นที่บอกเลยค่ะว่าเกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขเรื่องนี้ค่ะ
ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะ
เป็นเมืองการท่องเที่ยวที่พัทยาแล้วก็มีข่าวบ่อยเหลือเกินนะครับ ใช่ค่ะ